กลับมาในช่วงนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีก็มีเรื่องเตือนภัยชาวกรุงค่ะ
หน้าโรงเรียนด้วยค่ะเรื่องนี้เนี่ยผู้ปกครองเขาไปโพสต์นะคะ
ให้ระมัดระวังเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถือปืนนะคะ
แล้วก็ดักจี้ชิงเงินเด็กอยู่ที่หน้าโรงเรียนหอวังเนี่ยค่ะ
วังเนี่ยนะ โอ้โห อ่ากลางเมืองเลย
กลางเมืองเลยนะคะห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยค่ะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ภาพคนร้าย
นี่เลยนะคะแล้วก็เล่าบอกว่าเมื่อช่วงตีห้าของเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม หก
ทับสิบห้า คนนึงบอกว่าน้องถูกชายนิรนามสวมเสื้อดำกางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วถือสิ่งของลักษณะคล้ายปืนไม่รู้ว่าปืนจริงหรือเปล่า
แล้วไปจี้ชิงเงินจากน้องนักเรียนแล้วก็เดินจากไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนด้านข้างค่ะขออภัย
ด้านข้างโรงเรียนหอวังฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นฟุตบาทข้างโรงเรียนหอวัง
นะคะแล้วก็ได้พบกับคุณ กัญชนาเนตรวิจิตรเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยน้องค่ะ
เธอเล่าบอกว่าเธอกำลังกวาดถนนอยู่ข้างกำแพงโรงเรียนตอนนั้นน่ะ
แล้วเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเบียดตัวน้องนักเรียนเข้าที่กำแพง

เธอก็เลยรีบวิ่งไปบอกคุณครูในโรงเรียน
พอครูออกมาผู้ชายคนนี้วิ่งหนีไปแล้ว
แล้วเด็กนักเรียนก็วิ่งตามไปค่ะ
หลังแล้วมันก็วิ่งไป แล้วเด็กคนนั้นก็วิ่งตามแล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปให้

ไม่มีแล้วแต่มันข้ามสะพานลอยไป
แล้วเราก็เลยย้อนกลับมาถามน้องเขาว่าเป็นอะไรมากไหม
น้องเขาบอกว่ามันเอาปืนมาจี้หนู

มันก็บอกว่ามันเอาตังค์ผมไปร้อยหนึ่ง
โอ้โหเช้ามืดตีห้าหน้าโรงเรียนคุณผู้ชมค่ะ

แล้วถามน้องเนี่ยน้องก็ไม่ได้มีความกังวลหรือความเครียดแต่อย่างใดนะคะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าคุณตาของน้องมาส่งที่โรงเรียน
แต่ไปส่งที่ประตูอีกฝั่งหนึ่งน้องก็เลยต้องเดินเข้าโรงเรียนที่ประตูอีกฝั่งหนึ่ง
ที่เขาเปิดไว้ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างไกลนะคะ
แต่หลังจากนี้โรงเรียนบอกว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร
ให้มาช่วยดูแลความปลอดภัยของนักเรียนหน้าโรงเรียนต่อไปค่ะ
เนี่ยดูจากช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยนะคะ
ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวเหมือนกันนะคะตรงเส้นนี้
ขณะที่ผู้ว่าชัชชาติค่ะบอกว่าจะให้เทศกิจไปประจำโรงเรียนทุกแห่งเลยค่ะ
ไปตั้งแต่ช่วงตีห้าอย่างน้อยจะได้ช่วยดูแลเรื่องทางม้าลาย
ทางข้ามต่างเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องความปลอดภัย
เพราะผู้ปกครองให้กรทมดูแลแล้วกรทมก็ต้องดูแลนักเรียน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดหรืออาชญากรรม ก็จะสอดคล้องกับช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่กทมส่วนหนึ่งเขาก็เริ่มงานด้วยนะคะ
ช่วงตีห้า ก็จะได้ดูแลเด็กนักเรียนด้วย โอ้โหแล้วคนที่ไปคนที่ไปช่วยน้องก็เป็นเจ้าหน้าที่กทมด้วยนะคะ อ๋อ ครับ
เนี่ยค่ะ กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ขนาดนี้ก็ฝากเจ้าหน้าที่ในท้องที่ด้วยนะคะ
อันนี้ก็กลางเมืองเลยถ้าฝั่งตรงข้ามก็เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะคะ
ใช้ปืนเลยเหรอนะฮะน้องที่ถ้าโดนแบบนี้อย่าไปสู้มันนะ
แล้วไม่ต้องไปวิ่งตามไปอะไรนะครับเอาตังค์ให้มันไปก่อนเอาชีวิตรอดไว้ก่อน นะครับ ค่ะ